ท่านผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะครับที่ตำบลศรีชมพูเนี่ย
ชาวบ้านเขาไล่ตามหมีควายตัวหนึ่งมานานแล้ว
หลายวันแล้วเจอครั้งแรกตั้งแต่หกกันยายน

วันนี้ที่หมู่บ้านหนึ่งเจอนะฮะอืม
แต่ว่ามันวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้าน
ไปดูนะฮะ
นี่เป็นชาวบ้านเทพประธานหมู่สิบตำบลบริบูรณ์อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ออกมาจากไร่อ้อยหลังจากถูกหมีควายกัดที่มือขวาจนบาดเจ็บนะฮะ

ชาวบ้านด้วยเจ้าหน้าที่ด้วยปิดล้อมตามหาหมีควายเจอก็จะยิงยาสลบมันก็วิ่งหนีทันนะครับ
เมื่อหกกันยายนเนี่ยเจอก่อนไปอยู่ที่บ้านสีชมพูที่ตะมนต์สีชมพูเหมือนกันนะครับ
แล้วมันก็หนีมาที่บ้านเทพประธานนี่ฮะรอยเท้าของมันนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเจอแต่ก็ไล่จับกันไม่ได้บางจุดที่เจอเนี่ยบางคนที่เจอมันก็จะทำร้ายก็มีนะครับ
ชาวบ้านลงพื้นที่สำรวจก็เจอรอยเท้าในนาข้าวก็มีในไร่อ้อยก็มีนะครับทุกผู้ชมครับ
สองวันเนี่ยจัดเวรยามกันนะครับในการตามหาแต่ไม่เจอนะครับ
วันนี้เจอนะครับทุกผู้ชมครับเจอมันโผล่มาจากไร่อ้อยแต่มันกลับจู่โจมทำร้ายชาวบ้าน
กำนันตำบลบริบูรณ์ก็โดนนะฮะชาวบ้านขี่จักรยานยนต์ผ่านก็โดน
บางคนตกใจเสียหลักรถล้มก็มีนะครับ ชาวบ้านเนี่ยที่ไปช่วยกันไล่ล่าหมีควายตัวนี้นะครับ
บอกว่ามันน่าจะเป็นหมีที่ลักลอบขนย้ายมาอาจจะมีคนเนี่ยขนย้ายมานะมาเจอเจ้าหน้าที่ในย่านนี้นะครับ
อาจจะกลัวเจ้าหน้าที่จะจับก็เลยปล่อยเลยพอปล่อยเลยมันก็อยู่แถวนี้แหละฮะแม้จะมีป่าเขาอุดมสมบูรณ์แถวนี้ก็ตาม
แต่มันก็ลงมาอยู่ในพื้นที่ของชาวบ้านมันอาจจะไม่ยอมขึ้นไป ค่ะ
มีตัวนี้กำลังมุ่งหน้าไปทั้งสามโคกบ้านโคกบกกุง สุดผู้นำเพิ่นก็ไล่ไปเที่ยนึงแล้วละอาจเบิ่ง
ตาตนเองเห็นแล้วเห็นชัดเจนแล้ว แต่ว่าตัวหมียังไม่ทันเจอแต่ว่าเจอแต่หอย นายสัตวแพทย์ชำนาญการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดจังหวัด
ยังอยู่ในพื้นที่ตะบนศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นอยู่นะครับ
มีชาวบ้านถูกทำร้ายบาดเจ็บไปแล้วห้าคนผู้หญิงสองผู้ชายสาม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องหยุดภารกิจชั่วคราววันนี้เพราะฝนตก
ก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะฮะหมีควายตัวนี้ตัวสูงใหญ่นะครับ
เผื่อใครไปเจอเจอเข้าระวังตัวด้วยเจ้าหน้าที่ก็จะไล่ติดตามมันต่อไป